ติดตามกันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นต้นแบบรวมทั้งความหวังของอนาคตกับภาคการเกษตรของประเทศไทย
คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำนี้มานานแล้ว
มีวิธีการเพาะปลูกอย่างไรถึงมีความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
ติดตามพร้อมกันจากคุณมานสุรีกล่อมแก้วครับ
กล้วยน้ำว้าเป็นหนึ่งในพืชที่ปลูกไว้ในแปลงเกษตรผสมผสานขนาด สามสิบ ไร่ของอรสางามนิยม
เกษตรกรเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร
เฉพาะกล้วยน้ำว้าบางช่วงให้ผลผลิตสูงถึงวันละสองร้อยเครือ
เพราะเธอปลูกไว้หลายรุ่นเพื่อให้มีผลผลิตและรายได้เข้ามาตลอดทั้งปี
ตามแนวทางของกรมส่งเสริมการเกษตร
เดิมครอบครัวของอรสาปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว
เมื่อราคาข้าวตกหรือเกิดภัยธรรมชาติ
สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงหนี้สิน
พี่ตอนแรกนะนะพี่แค่มองอาชีพเกษตรคือเป็นอาชีพที่พ่อแม่ทำ
พี่หันมามองย้อนกลับคนที่อยู่ข้างหลัง

แล้วก็ต้องยึดยึดติดอาชีพตัวนี้ต้องรับใช้หนี้แทน มัน
มันมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเรายังทำอยู่

เราก็จะเป็นวัตจักรรุ่นลูกลูกหลานเราก็จะเป็นอย่างนี้
จากประสบการณ์การทำเกษตรของครอบครัวนะคะ
ที่ไม่ว่าทำกี่ปีกี่ปีก็ติดหนี้กับธนาคาร
พี่อรสาเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ

นำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง
จนกลายเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้แหละค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะทำให้พี่อรสามีรายได้ต่อปี
สูงถึงสี่แสนบาทเลยล่ะค่ะ
การทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักกำจัดศัตรูพืชไว้ใช้เอง เป็นแนวทางหลักในการลดต้นทุนการผลิตที่อรสารนำมาใช้
เมื่อรวมกับรายได้ที่หลากหลายจากการทำสวนผสมผสานเลี้ยงสัตว์
รสาจึงมีรายได้มั่นคงตลอดทั้งปี สามารถปลดหนี้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเราไม่ได้เป็นอยู่ดีครอบครัวเดียว
เราสามารถให้คนในชุมชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มันก็คือมันเหมือนว่าเราประสบความสำเร็จก้าวหนึ่ง
ที่เราสามารถช่วยจับมือกันไปให้ให้ทุกคนในในครอบครัว
หรือว่าชุมชนข้างเคียงหรือคนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
นอกเหนือจากการขายผ่านตลาดชุมชนและการเข้าร่วมตลาดประชารัฐ
ช่องทางนี้ทำให้เธอมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจน
และสามารถผลิตได้ตามคำสั่งซื้อที่เข้ามา
จึงสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้
ปัจจุบันอรสาได้รับเลือกจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้เป็นวิทยากร
ไปช่วยยกระดับรายได้เกษตรกรให้ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อครัวเรือน
จากปัจจุบันเฉลี่ยที่ หกหมื่นแปดพัน บาท
โดยเกษตรกรต้องรู้จักสินค้าที่ผลิตว่าผลิตมาแล้วจะขายให้กับใคร
มีข้อมูลในการพัฒนาอาชีพ สามารถลดต้นทุนการผลิต
นำไปสู่การวางแผนการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการ
และยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า
ซึ่งนำไปสู่ความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์หรือเครื่องมือแพงๆ อย่างที่หลายคนเข้าใจ
แต่มันคือการวางแผนการผลิตสินค้าอย่างเข้าใจตลาด
เพื่อผลิตสินค้าให้ตรงกับความต้องการของ ตลาดที่ เปลี่ยนแปลง มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน ฝั่งนี้เยอะมากดูฝั่งนี้